เหตุไฟไหม้อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดท่องเที่ยวเลยค่ะ
ในสถานที่ท่องเที่ยวคือถ้าใครไปในเส้นจันทบุรีระยอง
ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเลยนะคะ
สวนละมัยคือเขาก็จะไปกินผลไม้บุฟเฟ่กัน
ปรากฏว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ตรงอันนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะที่สวนละมัยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง
ของอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองตอนตีห้าครึ่ง
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพกลุ่มควันได้แล้วมันก็เริ่มขึ้นทางด้านขวาสักพักหนึ่ง
เริ่มมีเปลวไฟแล้วลุกไหม้พอพอรุ่งสางปุ๊บเนี่ยไฟโหมรุนแรงเลยค่ะ
อันนี้สักประมาณตีห้านะคะตีห้าสี่สิบสี่ถ้าดูจากกล้องวงจรปิด
มันมีควันก่อนแล้วมันก็มีไฟขึ้นมาตำรวจสภ.วังจันทร์ก็ประสานดับเพลิง
มา พยายามดับไฟนะคะแต่ว่าไม่เป็นผลเพราะว่ามันไหม้เร็วมาก
ก็ควบคุมเพลิงอยู่หนึ่งชั่วโมงค่ะถึงควบคุมได้
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบหลังเพลิงสงบเนี่ยตรงร้านอาหารเนี่ยนะคะถังแก๊สเนี่ยมีร่องรอยถูกไฟไหม้

อุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยถังแก๊สอะคุณก๊อฟห้าถังถูกไฟไหม้ไฟมันถึงได้รุนแรง
มันเกิดขึ้นตอนช่วงเช้ามืดนะคะ
สันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
แต่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ไหม้เฉพาะบริเวณโซนร้านอาหารเสียหาย
แต่ว่าในส่วนอื่นก็ยังเปิดให้บริการได้ตามปกตินะคะ

ใช่ใช่เขาบอกยังในโซนแคมปิ้งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ยังสามารถไปเที่ยวกันได้อยู่ค่ะ